สาวอย่างคุณมิ้วสนใจเรื่องมวยไหม?

แต่เรื่องนี้ต้องดูข่าวนี้ต้องดูเป็นข่าวใหญ่
สั่นสะเทือนวงการมวยไทยเลย
หลังจากที่ชาติประชาหรือว่าซ้ายมงคลออกมายอมรับสาภาพ
ว่าเขาถูกจ้างให้ล้มมวย
แล้วเขาก็ล้มมวยจริงคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้นะฮะตอนนี้เขาบอกว่าโอ้โหเป็นภาพลักษณ์ที่ทำให้เกิดการทำลายวงการมวยไทยเลยนะฮะ
มีกุญสือมีคนชี้เป้ามีอะไรต่างนานา
คุณผู้ชมจุดเริ่มต้นของการรับสาภาพของซ้ายมงคล
กลายเป็นสิ่งที่ต้องขยายประเด็นกันต่อนะฮะ
มึงไม่สงสารพวกเราพวกพี่บ้างเหรอ เล่าให้หมด ฮะ หมดเลย พูดดัง มึงไม่รับมึงไม่มึงไม่

มึงมึงพยายามชิบหายแล้วมึงดูต่อจอนี้เนี่ย
สามแสนสี่แสนทำไมมึงไม่กลับใจ นะ
พี่อาชีพไปสามสี่แสน มึง มึงระยำที่หมายแล้วมึงดูสจนี่เนี่ยเขาถอดมงคลให้มึงเขารักมึงแค่ไหนวะ พี่อาชีพสามสี่แสนมึงโอ้โห ผมกลับใจแล้วแต่ว่า มันเล่นไม่ขึ้นแล้วเพราะมันไม่
โอ้โหนี่แหละฮะซ้ายมงคลก็ถูกเค้นนะคุณนะ
คนที่เค้นเขาบอกโอ้โหพวกพี่อัดฉีดเข้าไปทั้งหลายแสน
ทำไมเองไม่เปลี่ยนใจเองไปเชื่อตู่ปากน้ำ
คือคนที่จ้างให้ล้มมวยได้ยังไงนะฮะ
นี่คำสารภาพของนายชาติประชาหรือว่าสายมงคลนะครับ
สารภาพว่าเขารับเงินค่าจ้างล้มมวยจริงในราคา สองแสนบาทนะครับ

ศึกสังเวียนเดือดมวยไทยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วครับ
เป็นการพบกันระหว่างมหามงคลมูฟออนเชียงใหม่ฝ่ายแดง
กับซ้ายมงคลฟอร์ดพยักแดนเหนือฝ่ายน้ำเงินนะครับ
ชกครั้งนี้คือมหามงคลชนะคะแนนไปคือไม่มากนัก
ซ้ายมงคลออกมายอมรับเลยว่าเขาพ่ายแพ้
และที่สำคัญคือยอมรับสาภาพว่าถูกจ้างให้ล้มมวย
เพราะว่าเซียนมวยคนอื่นที่ชมมวยเขาดูออกนะฮะ
เขายอมรับสาภาพได้รับค่าจ้างสองแสนบาท
จากมวยเซียนมวยคนหนึ่งชื่อว่าตู่ปากน้ำครับ
ต่อมามีการเปิดเผยคำสาภาพอีกคลิปหนึ่งนะฮะ
คลิปนี้ซ้ายมงคลเปิดเผยบอกว่ามีเซียนมวยอีกคนที่จังหวัดขอนแก่น
ก็จ้างให้เขาล้มมวยอีกห้าแสนบาท
และที่เขาต้องทำเพราะมีการจับพี่ชายของเขาเป็นตัวประกันครับ
ที่เมธีครับ เมธีขอนแก่น ครับ

เป็นตัวประกัน เอาพี่เป็นตัวประกัน พอพี่ชาย พี่เลี้ยงเองไม่ดีใช่ไหมหรือยังไง
อ่าพ่อพี่มึงเป็นตัวประกันนะโอเคมึงต้องพูดให้หมดเลย

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวงการล้มมวยเนี่ยต้องมีตัวประกันถูกจับไว้ด้วยนะครับ

ไปสอบถามกับลุงของซ้ายมงคล
เป็นลุงที่ดูแลซ้ายมงคลมาตั้งแต่เด็กเลยคุณ
วิชาหมัดมวยให้ซ้ายมงคลนะ
คือลุงมานพประจงดีอยู่ที่จังหวัดบุรีรำครับ
คุณลุงเล่าให้ฟังบอกว่าพ่อแม่ซ้ายมงคล
แยกทางกันตั้งแต่หลานตัวเล็ก

ไม่เกเรหมั่นฝึกซ้อมมวยมาตลอดครับ
กระทั่งหลานมีชื่อเสียงไปชกระดับประเทศ
ส่วนไฟล์ทล่าสุดเมื่อวานอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ขึ้นชก

ลุงมองดูลุงก็รู้ว่ามันแปลก
ลุงว่าหลานแปลกแล้ว

แต่ส่วนตัวไม่เชื่อว่าหลานจะคิดล้มมวยด้วยตัวเอง
น่าจะมีพวกกุญสือหรือมีคนชี้เป้า
มาเจรจาให้ผลประโยชน์กับหลานนะฮะ ต่อยชนะอีกไฟสองไฟมันจะได้ชิงแชมป์ช่องเจ็ดก็ไม่คิดว่ามันจะกล้า แต่ผมว่า
คนนี้เป็นเด็กดีนะ ไม่เกเรแต่ในใจคิดว่าไม่ใช่เป็นความคิดของเด็กที่จะล้มมวย ต้องมีผู้ใหญ่ ต้องมีคนใกล้ๆตัวมันแหละ พามันเป็น อ่านี่แหละฮะส่วนตำรวจฝ่ายสืบสวน

วันนี้ไปพร้อมกับหมายค้นของศาลจังหวัดสมุทรปราการเลย
โดยมีนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม

คนที่บ้านญาติของตู่ปากน้ำครับ
ซึ่งตุปากน้ำเป็นคนที่ซ้ายมงคลบอกว่า
ว่าจ้างให้ล้มมวยใช่ไหม
บ้านหลังนี้อยู่ที่ซอยอุดมเดช สิบห้า ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการครับ

จากการสำรวจเพราะว่าภายในบ้านก็จะมีลูกสาวและภรรยาของตู่ปากน้ำอยู่
แล้วก็อนุญาตให้ฝ่ายสืบสวนเข้าไป

เข้าไปได้แค่สามนายเท่านั้นนี่คือตู่ปากน้ำแต่ไม่อยู่บ้าน
แต่บ้านภรรยาอยู่ภรรยาอนุญาตให้ตำรวจเข้าไปค้นนะฮะ
เบื้องต้นจากการตรวจค้นตำรวจก็ไม่เจอตัวนายตู่ปากน้ำนะฮะ
จึงมีการอายัดตู้เซฟไว้สองตู้รวมทั้งทรัพย์สินและเอกสารบางส่วน
เพื่อใช้ในการตรวจสอบเรื่องของการจ้างล้มมวย
นายอาชียะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกแบบนี้
บอกว่าจากการตรวจสอบประวัติของตู่ปากน้ำ
เพราะว่ามีประวัติผัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายหลายอย่างนะครับ
อกจากนี้ยังมีพฤติกรรมทำลายวงการมวยไทยนี่ใช้คำนี้เลย

และอยู่ระหว่างการออกหมายจับในคดีเกี่ยวกับพรบกีฬามวย
เรื่องต้นตอนนี้นะฮะทางหัวหน้าค่ายมวยเดชเพชรสีทอง
ค่ายมวยที่ซ้ายมงคลสังกัดอยู่นะ
ได้ดำเนินการแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็มีพฤติกรรมในการที่ทำลายวงการมวยไทย
ในการที่จ้างล้มมวยนะครับ
ซึ่งเด็กก็ได้มีการรับสารภาพเรียบร้อยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยให้คนที่เอาเปรียบสังคม

ซึ่งสร้างปัญหาให้กับชาวบ้าน

ผมถามว่าวันนี้ วงการมวยจะอยู่ยังไงนะประเด็นที่หนึ่งเรื่องวงการมวยก่อนเพราะว่าถือว่า
เป็นการทำลายวงการมวยไทย นี่เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะ วันนี้คุณเนติชาวนักข่าวไทยรัฐของเรานะฮะเดินทางไปที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองนะครับ ไปสัมภาษณ์ซ้ายมงคลอีกครั้ง ซ้ายมงคลวันนี้เปิดใจคุณ
เปิดใจเล่าให้ฟังบอกว่ามีเซียนมวยติดต่อมาสองเจ้านะคุณนะสองเจ้าฮะเจ้าแรกก็คือนายเมธีเสนอให้เขาล้มมวยเนี่ยโดยให้เงิน สี่แสน บาทโดยจ่ายเงินมัดจำให้ก่อน ห้าพัน บาทแต่ต้องมีตัวประกันเป็นคนในครอบครัว
ซ้ายมงคลตอนนั้นถูกว่าจ้างแล้ว

ส่วนอีกเจ้าหนึ่งก็คือตู่ปากน้ำเนี่ยครับ

แต่สิ่งสำคัญคือไม่ต้องมีตัวประกัน ค่ะ

ทีนี้ซ้ายมงคลถามว่าตกลงรับเงื่อนไขของใคร

ส่วนเจ้าแรกก็คือนายเมธีเนี่ย
ซ้ายมงคลไปถามพี่ชายว่าเป็นตัวประกันให้ได้ไหม

ทีนี้เลยดิวไปทั้งสองเจ้าเลย
และขอให้พี่ชายมาเป็นตัวประกันให้นะฮะ
ก็เลยถามพี่ชายดูว่าเขาเป็นตัวประกันให้ได้

แล้วก็ยังไม่ cancel เขาด้วย อ่า ใช่ครับ ก็คือไปถามพี่ชายเขาว่าเป็นตัวประกันแน่ๆไหมใช่ไหมครับ ครับ
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวขอคิดดูก่อน
ขอ ไปปรึกษาเมีย ก็ ครับอืม
ผมก็เลยไปบอกเจ้าแรกว่า
เดี๋ยวจะเอาพี่ชายครับไปไปคนรับไป

คือวงการจ้างล้มมวยนะฮะมันมีอะไรมากมายอยู่ภายในวงการแบบนี้นะครับ
ด้านของเจ้าของค่ายมวยเดชเพชรสีทองฮะก็คือนายสิริอนันต์บอกว่านอกจาก
ตัวละครหลักที่เปิดเผยไปนะไม่ว่าจะเป็นเมธีหรือตู่ปากน้ำเนี่ยยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่อยู่เบื้องหลังคุณมีตัวย่อว่าอดจล นี่ต้องไปตีความกันเอาเองนะฮะ
ซึ่งคนนี้เคยมีประวัติจ้างล้มมวยที่ดังมากในอดีต
ตอนนี้เบื้องต้นรอหมายจับนายเมธากับนายตู่ก่อนนะครับ ก็จึงจะสามารถขยายผลให้
ขยายผลต่อไปได้นายเมธีนะนายเมธีกับนายตู่ปากน้ำก่อนนะ
ถึงจะขยายผลไปยังตัวละครใหม่ๆต่อไปได้ส่วนซ้ายมงคลเองตอนนี้ก็พักการชกมวยไปก่อนละคุณ
ถือว่าทำผิดมหันเหมือนกันนะฮะหลังจากคดีความเสร็จสิ้นก็จะพิจารณาอีกครั้ง
ว่าจะให้กลับมาขึ้นชกได้อีกเมื่อไหร่อันนี้เจ้าของค่ายบอกนะ อืมโอ้โห
คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยเยอะพี่บุ๊คเรื่อง นี้ว่ามันยังมีแบบนี้เหรอ ครับเออ
จ้างล้มมวยมีจับเป็นเอาเป็นตัวประกันคนในครอบครัวเป็นตัวประกันอะไร
คือถ้ามันไม่อยู่แค่กีฬานะถ้ามันไป เกี่ยวข้องการพนันนะ ฮะ อืม ใช่ ไง